บอกว่ามาต่อกันที่คู่พระนางคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
โก้วสินแล้วก็น้องพิ้งพลอยนั่นเอง
คู่นี้เนี่ยนะจับคู่กันเล่นละครบอกเลยว่าโกยเรตติ้งแบบสนั่นหวั่นไหว
แทบจะทุกเรื่องเลยค่ะไปดูแล้วกันนะคะกับคู่นี้
ยิ่งสามตอนสุดท้ายบอกเลยว่าแฟนฟินหนักมาก
กับความปั่นป่วนของคู่พระนางที่ชอบแกล้งชอบแห่กันตลอดเลยของคู่นี้
แล้วไม่ใช่แค่ในจอนะคะนอกจอค่ะเวลาอยู่ด้วยกันสองคน
คุณโก้แล้วก็พิ้งพลอยเนี่ยมีโมเมนต์แบบป่วนกวนฮา
โดยเฉพาะหนุ่มโก้ของเรานะโอ้โหว่างไม่ได้เลย
ก็จะมีแซวมีอำพิ้งพลอย
จนฝ่ายหญิงค่ะก็ยิ้มแก้เกอร์ไปก่อน
ว่าแต่ทำไมโก้ถึงชอบแกล้งน้องอะค่ะ

แซวขำๆไงจะได้แบบ
จะได้สนุกกันคนดูก็แฮปปี้อารมณ์ดี

จากที่ดูในละครแล้วเขาก็ชอบรวมไปถึง
เขาชอบเวลาเราอยู่ด้วยกันอย่างแบบในนอกจออย่างนี้

เขาก็รู้สึกว่า เออมันเป็นเคมีที่มันเข้ากันดี

แล้วก็จะทำให้คุณนั่งดูละครแล้วก็

ตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบโอ้โหอะไรอย่างนี้เลย

แต่ว่าคนเขาหล่อเนอะเขาทำยังไงเขาก็หล่อคุณผู้ชมค่ะ
เห็นเขาสนิทกันแบบนี้แต่นานมากเลยนะ
แต่ว่าน้องเนี่ยไม่ยอมเคยตอบรับสักทีเลย เอาจริง เออเอาจริง ทำไม กลัวอะไรอยู่เปล่า
ทำไมเราหาคำตอบมาให้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ว่าไม่กล้ากดรับแอดพี่โก้จริงเพราะว่ากลัวพี่เขาเนี่ย
ก็อยากตั้งใจทำงานก่อนนิดหนึ่งก็แล้วกันจนได้มาสนิทกับพี่โก้ค่ะ
ก็จัดการละลายพฤติกรรมแล้วกันนะคะก็มีการทั้งหยอกทั้งแซวทั้งแกล้งกัน
จริงแล้วพิ้งพลอยบอกว่าตัวเธอเองเป็นคนโกะมากกว่านะ
แต่จะให้ปล่อยมุกแบบโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้หนูก็พอทำได้เหมือนกัน
อย่างละครแนวเต้นร้องเล่นหมอลำเนี่ยก็สนใจเหมือนกัน
เพราะว่าครั้งหนึ่งพิงพลอยก็เคยไปเต้นหน้าห้านมาแล้วนะคะ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังทั้งหมดนะคะจากปากสาวพิ้งพลอยกันเลยค่ะ
พิงพลอยแบบว่าไม่กดรับ add friend พี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
พอเดี๋ยวนี้กดรับแล้วก็แบบว่าส่งตามเขาทันคือตอนนั้นหนูเด็กมาก
แบบว่าสิบแปดอะไรอย่างนี้ค่ะตอนที่เล่นกับพี่โก้เรื่องแรกอะไรอย่างนี้
ใช่ยังไม่กล้าเราก็แบบว่าตั้งใจทำงานไง
กายเขาเป็นหมอลำพิงพลอยสมมุติไปเล่นอย่างนั้นได้ไหมร้องเพลง
ชอบนะสนุกมากเลยนะหนูนั่งอยู่ข้างล่างหนูก็จอยมากเลย
หนูจะบอกว่าหนูเคยไปแบบว่าเวทีหมอลำนะคือตอนนั้นเหมือนว่าเป็นงานของมหาลัยนะคะ
แล้วเขาก็มีแบบว่าจัดอะไรอย่างนี้เราก็ไปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
รู้สึกสนุกมากเลยแล้วก็มีรำวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกอ้าวได้ค่ะทำได้หมดให้พี่พลอยทำอะไรพี่พลอยทำได้หมดเลย โอ้โหไม่เกี่ยงงานด้วย นะได้ไปประสบการณ์หน้าฮ้านทีหนึ่งนะคะก็จะแบบว่าอิน
ในละครเนาะเอามาเล่นได้ถ่ายทอดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่น่าเชื่อนะหน้าฝรั่งแบบนี้แต่ชอบฟังหมอลำเนาะ มันม่วนไงเต้นเก่งลำเก่งขนาดนี้